สาวสวยคนนี้กันหน่อยดีกว่านะคะแต่งงานไปแล้วโอ้โหแม่ศรีเรือนยิ่งกว่าเข้าสิงกว่าเดิมอีกนะ
ปกติเนี่ยแพนเค้กเองเนี่ยอยู่บ้านก็สบายสไตล์ชิล
หลังจากแต่งงานไปบอกเลยว่าเอาใจสามีเก่งเก่งคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเขานุ่งผ้าถุงจัดโต๊ะอาหารให้คุณสามีไปเลยจ้า
โดยสาวแพนบอกกับคุณอ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐว่า
คุณพี่คะปกติเวลาหนูอยู่บ้านเนี่ย
หนูก็แต่งตัวแบบนี้แหละค่ะสบายไม่ใช่แบบเป็นซุปเปอร์โมเดลตลอดทั้งวันก็ไม่ใช่นะ
พี่หมีเนี่ยเขาเห็นแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
หรือบางทีก็เป็นชุดออกกำลังกายง่ายค่ะเพราะว่าอะไร
ว่างปุ๊บแพนเค้กสะกิดพี่หมีเลยพี่หมีไปไหนอะ กัน นะ เฮ้ย อ๋อ
แล้วเห็นเขาแต่งตัวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เรื่องความเป็นแม่บ้านแม่เรือนหลายคนอยากรู้เหมือนกันว่า
แพนทำหน้าที่ได้ดีขนาดไหนใช้ชีวิตคู่กันมากว่าสามเดือนแล้วนะ

พี่หมีก็บอกว่าแพน นั่งเลยพร้อมทานอย่างนั้นดีกว่า
เรียกว่าจัดจานทำได้ดีเนี่ย
จัดจานจัดโต๊ะเตรียมดอกไม้ช้อนซ่อมอะไรอย่างนี้ทำได้
ชอบมากแต่ว่าถ้าเกิดเตรียมอาหารเนี่ยก็ขอให้เป็นหน้าที่ของคุณผู้ชายไปค่ะ
ขอเป็นแผนกเก็บล้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดิฉันชอบนะชีวิตจริงกับชีวิตการทำงานของเธอ

อย่างเมื่อวานหลายคนแชร์ภาพกันเยอะ
เพราะว่าคุณแพนเค้กเนี่ยเขาเดินเปิดหัวให้เลย
ของแบรนด์โพเอ็มเดินแฟชั่นวีคคุณผู้ชมสวยจริง
แต่พอกลับบ้านแพนเค้กก็คือแพนเค้กค่ะ
สบายเป็นนางเอกติดดินนุ่งผ้าถุงทำกับข้าวให้สามีทาน

ใช่เก่งทั้งงานหลังบ้านทั้งงานหน้าบ้านเลยก็ว่าได้